โอ้ อะก็ทำใจก็ต้องเรียนกันไปแบบนี้ก่อน

ฉันชิวแล้วเรียนออนไลน์อยู่บ้าน
ชินซะจนเรียนไปทำแบบนี้ได้เหรอคะ

ฮะ รุ่งฤดีทำอะไร

ล้างจานล้างจานค่ะครู
ทำครัวก็กูนี่ล้างจานก็กูนี่
ซักผ้าก็กูนี้ที่หลับที่นอนก็กูนี้
นี่ไงคะ
งานบ้านที่หลายคนบอกไม่ชอบเลย

แต่รุ่งฤดีเธอทำอะไรอยู่

เพื่อนเพื่อนเคยทำไหมงานบ้าน
เราเนี่ยทำงานบ้านนะตอนที่เพื่อนเรียน

เอาจริงทำงานบ้านดี
แต่ว่าเอาเป็นว่าแบ่งเวลานะลูกนะ

เดี๋ยวเรียนจบปุ๊บโอ๊ยไปล้างเลย
เดี๋ยวแม่กินข้าวเผื่อเยอะ
ได้มีจานเยอะ

ว่าน้องเขาสามารถเอาโทรศัพท์ไปวาง
ขณะที่กำลังล้างจานได้
แต่แต่เหนือชั้นกว่านั้นเข้าห้องน้ำก็มีมาแล้ว
เห็นใจเห็นใจนักเรียน
โดยเฉพาะนักเรียนรุ่งฤดี

บางโรงเรียนก็จะแบบนี้ได้ยินมาเหมือนกันว่า
เขาบางทีต้องพักการเรียนออนไลน์ไว้ก่อนเลยนะ

เครียด มีผลแหละบางทีจ้องมากนั่งเรียนนานเครียดเหมือนกันนะ เครียดเกินไป

อ่าจูนกันก่อนนะพักกันบ้างพักกันบ้าง